พาไปอีกที่หนึ่งพาไปดูเรื่องราวที่มันลี้ลับชน
ชวนชนขนอะไร
มันจะไม่ลี้ลับตรงคุณนี่แหละ
แต่ว่าที่จะพาไปดูเนี่ยไม่ได้แค่ชวนขนหัวลุกชวนวิ่งด้วย
คุณลองนึกภาพดูคุณเข้าไปในวัดแล้วคุณเดินผ่านห้องที่เขาเก็บศพ
เก็บหีบศพแล้วคุณได้ยินเสียงบางสิ่งบางอย่างที่กำลังพูดคุยงุ้มงิมงุ้มงิมงุ้มงิม
คุณคะดิฉันไม่ผ่านตั้งแต่ห้องเก็บศพแล้วค่ะ
คุณจะเงียบฟังหรือคุณจะวิ่ง
วิ่งค่ะ วิ่งค่ะ เพราะอย่างนั้นไปวิ่งกันฮะ
ที่นี่แหละคุณผู้ชมฮะ ตกใจเหรอ ตกใจแหมขวัญอ่อนจริง ตกใจกำลังวิ่ง
ขวัญอ่อนจริงเลยไหมคุณ วิ่งหนีออกนอกวัดทำไง
นี่ที่จังหวัดลำปางฮะที่สำนักสงสรรป่าตึง
สำนักสงฆ์ที่ตั้งอยู่ในตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
คือสำนักสงฆ์แห่งนี้นะบอกเลยว่าช่วงนี้เป็นที่ฮือฮานะ
เพราะว่ามีเรื่องราวที่เขาเล่าขานกันมาว่ามีเรื่องแปลกเรื่องราวลี้ลับเล่นลับอยู่ในสำนักสงฆ์แห่งนี้
คือมันมีเรื่องของเรื่องแบบว่า
ก็กลัวเล่าแล้วมันน่ากลัว
ยังไม่ทันจะถึงช่วงไฮไลท์เลยรีบกลัวไปไหน
คืออย่างนี้เด็กวัดเขาบอกว่า
มักได้ยินเสียงคนโบราณพูดคุยกันในห้องเก็บโรงศพ
ทุกครั้งที่เป็นวันพระ

โอ้โห ผมพูดเองเดี๋ยวจะหาว่าผมโม้
ผมว่าไปลองฟังจากปากของเด็กวัดคนนั้นกันดีกว่าครับ

เพราะว่ามันก็นานนะผมก็จำไม่ได้เพราะว่าผมเล่นอยู่กับเนรที่นี่
พอผมเดินมาปุ๊บมันก็ได้ยินเสียง
เหมือนมีคนคุยกันแต่ว่าจับใจความไม่ได้ครับ

พรรษาสมัยก่อนนะครับ
คือคล้ายกับเสียงคนภาษาคนโบราณอย่างนี้เหรอ?

ส่วนใหญ่จะเป็นในช่วงของวันไหนครับ
วันพระหรือว่าวันขึ้นสิบห้าค่ำอย่างนี้ครับ

บอกว่าฟังรู้เรื่องไหม

ไม่ได้อยู่ฟังวิ่งไปตั้งนานแล้วครับ

คือตอนที่เขาเล่าอยู่นี่นะ

เนี่ยตรงที่เก็บโรงศพนั่นเลยอะ

เล่าไปด้วยโรงศพก็ตั้งอยู่ด้วย

ที่นี่เกิดเหตุการณ์ประหลาด
เพราะว่ามีภาพภาพหนึ่งที่ถูกถ่ายเอาไว้

อย่าพึ่งได้ไหม กลัว อย่า

โดยชาวบ้านที่เขามาทำบุญ สังเกตให้ดี คนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่มีอะไรผิดพลาดแต่คนที่อยู่ด้านหลังเนี่ยซูมไปที่หน้าฮะซูมเข้าไปอีกฮะซูมไปเลยฮะซูมเข้าไปเลยฮะ อันนี้ซูมแล้วเหรอ หน้าขาววอกเลย คำถามคือเฮ้ยใช้แออ๋อนี่นี่ ค่ะ ซูมแล้วค่ะ ซูมแล้ว ใช่หน้าเขาไหม ปอะไรครับทำไมถึงได้ขาว
ขนาดนี้ ไม่ได้ใช้แอปฮะ ใช้แอปเหรอไม่ใช่นะ
ชาวบ้านเขาก็ล่ำลือกันมันต้องมีอะไรแน่เลยแบบนี้ไปถามคนนี้ดีกว่าก็คือเจ้าสำนักสงฆ์
พระนครทิตคุโน

ทำให้ตัวเองนั้นไม่กลัวเท่าไหร่
ส่วนเรื่องที่มีเสียงคนโบราณ

ยังไงซะก็รู้สึกเหมือนกันนะเออมันคงจะต้องมีอะไรบางอย่าง
แล้วมันน่าจะเกี่ยวข้องกับในสมัยก่อนในยุคโบราณ
เพราะว่าที่แห่งนี้สำนักสงฆ์แห่งนี้
โบราณเขาเล่ากันมาว่าเคยเป็นที่พักแรกของฐานนักรบในสมัยก่อน
จากคำบอกเล่าของผู้เท่าผู้แก่ว่าเคยมีเจ้าพญาภาพ
ซึ่งเป็นทหารและนักรบสมัย พ่อเจ้าทิพย์ช้าง
ใช้เส้นทางวัดที่เป็นทางผ่านแห่งนี้เคยผ่านไป
แล้วก็ใช้บริเวณตรงนี้เป็นที่พักแรม
ผู้เท่าผู้แก่ในพื้นที่จึงเรียกที่นี่ว่าม่อนพญาภาพนั่นเองครับ

แล้วพอมาลองฟังถึงคนในปัจจุบันที่เจอกับเหตุการณ์แปลก
มันก็มีเขาโครงเรื่องที่เออพอจะไปกันได้นะ

เอาแต่อย่างว่าแหละเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วใครจิตไม่แข็งพอ

โกยเถอะโยมจริงค่ะแหมอันนี้ก็เป็น
ความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ